แต่คนขายทุเรียนคนนี้ต้องรุ่นผมล่ะ
ทัศพงศ์พงทัศน์

เอาดารานี่ จะเห็นเล่น อ่าใช่ จำได้แล้วจำได้แล้ว
เมื่อก่อนวัยรุ่นวัยรุ่นเขาเลยผมเทหน่อย
ผมอาจจะสับสนพี่เขากับพี่บอยพีชเมเกอร์
อ๋อ คล้ายกัน คล้าย กัน อ๋อเหรอ อ่า พอ จำจำได้ยังฮะ
วันนี้เขาขายทุเรียนแล้วครับเชิญชมครับ
ครับวันนี้ก็เปิดขายแล้วนะครับ
ที่ร้านทุเรียนนั่งกิน
ที่ Happy Land Center
นี่สำหรับลูกค้ารายแรกนะครับ
นี่ครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อันนี้ชุดแรก สองกล่องนะครับ
รวมแล้วก็ สองกิโลนิดๆ
เดี๋ยวผม เอาให้ดู
แล้วก็จะมี
ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับไปอีก

สำหรับลูกค้ารายแรกนะครับ

ดารานะครับนักแสดงมากความสามารถคนหนึ่ง

โพสต์คลิปขอบคุณลูกค้ารายแรกนะครับที่มาอุดหนุนทุเรียน
หลังจากเปิดร้านทุเรียนเล็กชื่อ
ทุเรียนนั่งกินฮะอยู่ในห้างสรรพสินค้า
โดยสินค้าเนี่ยนะครับมีทั้งทุเรียนแกะเนื้อ
ที่ระบุเอาไว้บอกว่ากรอบนอกนุ่มใน

ขายกันเป็นกรัมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
นะฮะแล้วก็มีข้าวเหนียวทุเรียนแปดสิบบาท

ลอดช่องทุเรียนเนี่ยหกสิบห้าบาท

คุณเต้เล่าบอกว่าขอลุยอีกสักครั้ง
ถือเลิกวันพระหัสบดีที่ห้าเดือนห้าปีสองพัน
เป็นเริกงามยามดีแต่ครั้งนี้ขลุกขลักหน่อย
อุปสรรคเยอะเต็มไปหมดเลยคุณเต้บอก
แต่พี่เต้คิดในแง่ดีบอกว่าเอ้ยก่อนจะพบความสำเร็จอะนะฮะ
มันต้องพบเจอบททดสอบที่หนักหน่วงก่อน

ใช่นะฮะหลังจากเปิดร้านได้ไม่กี่วันโอ้โหคราวนี้ขายดิบขายดีคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดคุณเต้ทัศพงศ์เนี่ยนะฮะโพสต์ขอบคุณลูกค้า
บอกว่าขอบพระคุณสำหรับทุกแรงสนับสนุนครับ
ดีใจและชุ่มชื่นหัวใจมากช่วยทำให้ผมมีแรงฮึดสู้ขึ้นอีกเยอะเลยครับ
มีฟิตแบ็คดีเกินคาดเลยครับหายเหนื่อยขอบพระคุณมากถึงมากที่สุดเลยครับ
ใครชอบทุเรียนไปอุดหนุนนะครับคุณเต้ได้นะฮะ
ร้านทุเรียนนั่งกินชั้นหนึ่งติดบันไดเลื่อนห้างแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอไหมมีไหม
นะฮะ อ่านี่แหละครับถ้าไม่งั้นก็เสิร์ชดูก็ได้นะครับ

อะไรหกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าห้าหนึ่งป่ะ

ริง บ่งบอกเลย พี่เบิร์ดนี่สุดยอด

โอ้ช่วงนั้นเขาดังมากนะยุคนึงคุณเต้ดังมากครับ
ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจคุณเต้ด้วยนะคะแล้วก็